คุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นของคุณบอลกฤษณะอย่างที่เกริ่นกันไปตั้งแต่แรกว่า
ตอนนี้มันเลยเถิดบานปลายไปหลายเรื่องแล้วทั้งเรื่องเส้นทางการเงิน
เรื่องประวัติเรื่องธุรกิจต่างนานาแต่ว่าล่าสุดเรื่องแรกแล้วก็จุดเริ่มต้น
อย่างที่มาลินสกายตอนนี้ถูกลื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางเจ้าของโครงการตลาดมาลินพลาซ่าเนี่ยก็ยอมที่จะรื้อถอนมาลินสกายแล้วค่ะ
พลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
สั่งให้ชุดสืบสวนตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายกฤษณะอมิตรศูนย์หรือว่าบอล
ผู้ต้องหาในคดีรุมทำร้ายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน ลูกชายผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด
ได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยจะให้ตรวจสอบตั้งแต่ที่เคยทำธุรกิจในภาคใต้
กระทั่งมาทำธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่ ยืนยันเลยนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งหมดที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
ยังไม่พบนะว่ามีการไปข่มขู่พยาน แต่ทางตำรวจเองก็เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
ซึ่งการรวบรวมพยานหลักฐานที่ผ่านมาก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้งห้าคนได้
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีตอนนี้เนี่ยสอบปากคำพยานไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปาก
รวมถึงดารานักแสดงที่อยู่ในวันเกิดเหตุ
ก็มีคุณอุ้มลักษณะคุณหมากปริน
เพื่อนดาราอีก สิบเอ็ด คนที่เหลือเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่มาจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองนะคะ
และถ้าไม่มาอีกเนี่ยคราวนี้มีความผิดแล้วฐานขัดหมายเรียกของเจ้าพนักงานค่ะ
ทำไมเราไปให้คุณค่าดารามากนักหนาเนี่ยผมนี่ไม่เคยสนใจเลยนะจริงๆ ท่านผู้บัญชาการไอ้คดีนี้จะสรุปสำนวนเสนอ
การได้เมื่อไหร่ครับ ก็บอกแล้วขอเวลานิดแต่ในกรอบของ ระเบียบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอน ผมบอกแล้วอะฝาก
ผู้สื่อข่าวไปด้วยว่า ใครที่รู้เห็นใครที่เล่นเล่นไลน์เล่น เฟซบุ๊กอะไรต่างๆที่บอกว่าเห็นอย่างนี้ขอให้ออกมาเป็นพยาน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ความคุ้มครอง
แล้วจะนำเข้าสู่การคุ้มครองพยานซึ่งมี เบี้ยเลี้ยงให้ด้วย
ใช่ไหมเขาเรียกเบี้ยเลี้ยง ด้วยอะไร นะ ใช่ครับถูกต้องฮะ
เป็นหมื่นใช่ไหม ต่อเดือนเป็นหมื่นนะ ในระหว่างการคุ้มครองพยานเนี่ย ครับ อืมไม่ได้บอก
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นะคะ คนงานก็ได้นำรถเครนขนาดใหญ่
เข้าทำการรื้อถอนหลังคาบริเวณชั้น ห้า ของร้านมาลินสกาย
ตามคำสั่งเทศบาลตำบลช้างเผือกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งร้านมาลินสกายก็อย่างที่บอกว่าคือจุดเริ่มต้นเลย
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่นายกฤษณะ
เคยดูแลบริหารแล้วก็เป็นที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนทางด้านตัวแทนเครือข่ายองค์กรต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ไปถึงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็อยากที่จะให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมาจัดระเบียบโซนนิ่งสถานบริการและร้านเหล้ารอบสถานศึกษาและรอบวัด
หลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายที่ร้านมาลินสกายนี่แหละค่ะ
ด้านตำรวจภูทรภาคห้าก็เรียกเจ้าของสถานประกอบการกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายในจังหวัดเชียงใหม่
มาประชุมกันเพื่อให้รับทราบนโยบายและการบังคับใช้กฎหมาย
ห้ามเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด
จำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะไม่ให้มีกาดหรือนักเลงคุมร้านอาหาร
รวมทั้งขอให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในร้านให้มากที่สุดเพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมด้วยค่ะ